จับตัวไว้ได้นะครับ จังหวะนี้นะฮะ
ส่วนตัวอดีตภรรยาเนี่ยเจ็บหนักเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
นายยุทธนาก็ ถูกคุมตัวไว้ได้แต่ก็ยังแบบ
พยายามจะดิ้นจะจะไปหาคนเจ็บที่เป็นอดีตภรรยาอีกจนได้นะฮะ

ส่วนอดีตภรรยาที่ถูกฟันถูกแทงเข้าไปเนี่ย
เพื่อนเพื่อนคนงานก็ต้องพาออกมาจากจุดด้านในนะฮะ
นี่ค่ะกำลังจะพาออกมานะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูภาพไปด้วยกัน
เจ็บสาหัสเลยนะคะ ใช่ครับตอนนี้อาการก็ยังสาหัสอยู่
ยังอยู่โรงพยาบาล ที่น่าสะเทือนใจมากกว่านั้น

ลูกชายวัยสิบสองขวบของทั้งคู่
อยู่ในเหตุการณ์นะคะเนี่ย
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เนี่ยเอาออกมาก่อนเลย

เดี๋ยวนะพยาบาลให้เขาไป
ใจเย็นพี่เวน
นี่ฮะคือเราต้องขออนุญาต
ดูดเสียงเป็นช่วงเพราะว่าคือเสียงลูกชายเองก็ตะโกนต่อว่า
ตอนนี้อาการสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
ถูกฟันเนี่ยก็อย่างภาพวงจรปิดอะฟันเข้าที่หลังเยอะเลยนะฮะ
ศีรษะด้านขวานี่ก็มีร่องรอยแตกจากการถูกฟันถูกกระแทกมือซ้ายก็มีแผล
ผู้เนี่ยนะฮะคือตัวคนก่อเหตุเขาก็เคยเป็นพนักงานอยู่ที่นี่นะฮะ
ที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองนครนายกอยู่แผนกแทงคอหมูนะครับ
นี่ครับนายยุทธนา จากนั้นพอมีปัญหากับอดีตภรรยาต้องเลิกกันไปเนี่ย
เขาก็ไปบวช แม่เขาขอให้ไปบวชจะได้เอาธรรมะเข้าข่ม
บวชไปบวชมาผ้าเหลืองร้อน เพราะรู้ข่าวว่าเอ้าอดีตภรรยาเราเนี่ย ค่ะ
ที่อยู่ในโลกภายนอกเนี่ยไปมีแฟนใหม่ ถึงขั้นเมื่อคืนเนี่ยมาทั้งผ้าเหลืองนะฮะ
มาดูว่าอดีตภรรยาเนี่ยมีแฟนใหม่จริงหรือเปล่า
พอรู้ว่าจริงเนี่ยทนไม่ได้ครับ จะไปทำร้ายเขามารอบนึงแล้วนะฮะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ แม่รู้ข่าวด้วย ก็มาห้าม
สุดท้ายเมื่อเช้าเนี่ยแม่ขอให้ศึก บอกไปก่อเหตุเมื่อคืนมาเนี่ย
โอ้โหขนาดนี้แล้วเนี่ยศึกเถอะลูกเมื่อเช้าพอศึกออกจากวัดมาขับรถมานี่เลยฮะ
แล้วกว่าที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามจะดิ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ โอ้โหพยายามจะดิ้นพยายามจะหนี นี่ฮะ
แล้วสังเกตที่มือนะคะที่วงกลมสีแดงเห็นไหม
จะไปแย่ง จะไปแย่งปืนของตำรวจค่ะ
คือตอนนี้ เขาเสียชีวิตแล้วนะฮะนายุทธนาคนก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าไปผูกคอตายในห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่ โรงพัก
แต่จังหวะตอนที่ตำรวจไปคุมตัวเนี่ยนั่นแสดงให้เห็นว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ นี่เห็นไหมคะมือเขา
จะเอามือคว้าไปที่เอวตำรวจที่มีปืนตลอดเวลา
คือพยายามจะคว้าอยู่หลายช่วงมากค่ะ
ซึ่งถ้าตอนนั้นเขาคว้าปืนจากตำรวจได้ก็ไม่รู้ว่า

ก็โชคดีที่ตำรวจเนี่ยล็อกตัวไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ

ทำร้ายจิตใจแม่เหลือเกิน

บอกแล้วผมสึกแล้วว่าบวชวัดสบกเขียว วัดสบกเขียว
ไม่ยอมทำในพระเหลืองให้เสื่อมเสียพระหรอก

นี่เป็นช่วงที่ แม่กับพี่ชายเขารู้ข่าว
ตอนจะเข้ารถเนี่ยโอ้โหเสื้อโพ่งเสื้อผ้ากางเกงก็หลุดลุ่ย
แล้วแม่กับพี่ชายก็มาถามอยู่ตรงเนี่ยผ่านกระจกตรงมุมนั้นเนี่ยฮะ
แม่ก็มาบอกโอ้โห คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแม่บอกแม่ก็ห้ามแล้วอะไรแล้ว เข้ามา
พี่ก็ห้ามแล้วสุดท้ายไปทำเขาทำไม ตอนนี้เขาบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวได้ถามนายยุทธนาเกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุ
ในการลงมือก่อเหตุเนี่ยนะฮะเขาก็อ้างอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางนายยุทธนา
ที่เป็นผู้ต้องหานะฮะซึ่งตอนนี้ก็ผูกคอตายไปแล้วส่วนอดีตภรรยาก็เจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะฮะก็ต้องรอฟังว่าถ้าพอจะแข็งแรงให้ปากคำ
ให้ข้อมูลกับตำรวจได้เนี่ยมูลเหตุมันจะเป็นยังไงแต่นายยุทธนาเนี่ยอ้างว่า
อดีตภรรยาของเขาเนี่ยแต่เขาใช้คำว่าภรรยานะ แต่ทางฝั่งผู้หญิงเขาบอกเขาเลิกกันแล้ว
เขาทนการถูกทำร้ายร่างกายไม่ไหวเนี่ยแต่นายยุทธนาอ้างว่าภรรยาเขาเนี่ยแอบมีผู้ชาย
คนอื่นซึ่งผู้ชายคนนั้นก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว ตัวเขากับ อดีตภรรยามีลูกด้วยกันสอง
คนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุสิบสี่คนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุสิบสองสาเหตุที่ทำร้าย
เพราะโมโหนะหลังจากมาหาที่ที่ทำงานเนี่ยตั้งใจจะมาขอให้กลับบ้านด้วยกัน
แต่อดีตภรรยาไม่ยอมกลับนะที่ผ่านมาตัวเองก็ถูกหลอกหลายอย่างนะ
ถูกหลอกเอาเงินไปเป็นหมื่นเป็นแสนเอาไปใช้แค่สามวันก็หมด
วันนี้ก็เตรียมมีดมาจากบ้าน ตั้งใจว่าจะมาหามาคุยก่อน
แต่อดีตภรรยาเนี่ยหนีก็เลยต้องฟันนะฮะอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
นายยุทธนาบอกว่าที่ผ่านมาเริ่มรู้ระแคะระคายมาพอสมควร
ว่า ภรรยาเนี่ยมีคนอื่นนะครับก็ตามเฝ้าดูพฤติกรรมมาตลอดนะครับ
ตามไปดูตามจุดต่างนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายตอนที่คุยกับนักข่าวนะ
ก่อนจะไปโรงพักนะบอกให้คิดสวัสดิธรรมเนี่ย
ทำเพราะรักมาก อยากให้ กลับตัวกลับใจนะ
ยอมให้กลับตัวกลับใจอะไรที่เสียไปแล้วก็แล้วไป

ตอนนั้นเราเตรียมมีดมาไหมพี่ ผมขอให้เขากลับบ้านเขาก็ไม่กลับ ครับ แล้วเราฟันเข้าไปกี่ทีอะพี่
คือเรารักเขามากอะเนาะพี่แล้วเรามารู้

ครับ เราก็จัดกะฟันเลย ครับ

ให้เขาคิดนะว่าที่ผมทำครั้งนี้ผมรักเขามาก
ผมยอมให้เขากลับตัวกลับใจ
อะไรที่เสียไปแล้ว ผมยอมรับได้
เขาก็บอกว่าเป็นอดีตภรรยา
ผมไปบวชได้เจ็ดวันเอามีคนอื่น

เพราะว่าในเมื่อคุณเลิกกันแล้วคุณตัดใจไปบวชแล้วเนี่ย
แต่ทีนี้เขาทำใจไม่ได้มาก่อเหตุนะครับ
ลูกชายวัยสิบสองปีบอกว่าเมื่อวานพ่อเนี่ยคือนายุทธนาเนี่ย
ไปหาแม่ที่บ้านมาก่อนแล้วนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ เป็นแม่ของหนูใช่ไหมครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ
เช้าวันนี้พ่อกลับมาอีกนะตามมาเอาเรื่องแม่อีก
ตัวลูกชายเองก็โดนไปด้วยพ่อเนี่ยเตะนะฮะ ค่ะ
จนลูกเนี่ยแบบโอ้โหเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดนะครับ
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คนงานในโรงฆ่าสัตว์ที่เกิดเหตุเนี่ยตกใจกันหมดครับ
ข้าวของนี่พังเสียหายหมดนะครับเพราะว่านอกจากจุดในโรงชำแหละหมู
ที่ก่อเหตุเนี่ย ยังพังประตงพังประตูเข้าของ
ข้าวของเยอะแยะไปหมด รอยเลือดนี่หยดเป็นทางเลย
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ

บอกกับคุณภูริพัฒน์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

คนก่อเหตุเนี่ยพอเข้ามาถึงด้านในเนี่ย
คือมาถึงก็ไล่ฟันแบบไม่ยั้งเลย
พยายามช่วยกันห้ามแล้วแต่ยังไงเขาก็ไม่ฟัง
เขาบุกเข้ามาเฉยเขาก็เข้าไปเลยเขาก็ไปฟันเมียเขาเขาว่ามีเรื่องอะไรเขาหึงเมียเนี่ยเขาหึงเมียเขานั่นแหละ

ลูกชายเขาเขาทำลูกชายก่อนแล้วค่อยมาทำเมียเขานั่นแหละ
คนที่ออกมาช่วยเขาบอกว่าเขาแค้น

แต่พวกหนูว่าชุดละมุนกันอยู่หนูก็ช่วยเขาเจ็บอยู่ข้างในนี้
ไม่มีใครเข้ายุ่งเพราะเขาถือมีด
ใช่เพราะว่าเขาฟันจนเขาจะวิ่งออกมาแล้วพวกผู้ชายเขาต้อนกันอยู่ตรงนี้
แฟนเขาน่ะขอเลิกไปแล้วแล้วทีนี้เขาจะไปบวชเป็นพระ

ก็ตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ทำงานที่โรงฆ่าสัตว์ที่นี่
แผนกแทงคอหมูนะเพื่อนบอกว่าก็ต้องออกไป
เพราะว่าเหมือนกับมีคดีค้างเก่าอยู่นะฮะ
เป็นคดีอะไรก็ไม่รู้แหละเขามีคดีค้างเก่าแล้วไม่ไปรายงานตัวตามนัด
สุดท้ายเนี่ยก็ถูกตามตัวเรื่องการดำเนินคดี
แล้วก็ต้องออกจากงานไปมีปัญหากับภรรยาเลิกกันไป
ตัวเองก็ไปบวชก็ตามที่เขากล่าวอ้าง บวชได้เจ็ดวัน
พอรู้ว่าภรรยามีคนอื่นทำใจไม่ได้ก็ออกมาก่อเหตุเนี่ยศึกออกมาก่อเหตุเลยฮะ
ก็นี่เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะคะ ครับ
เรื่องราวที่แท้จริงเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอให้อดีตภรรยาอาการดีขึ้น
แต่ตอนนี้อาการยังสาหัสค่ะอาการยังน่าเป็นห่วงมากนะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ตามภาพนี้นะคะ
หลังจากตำรวจรวบตัวได้นำขึ้นรถไปตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองนครนายกก็นำตัวนายยุทธนา
นายยุทธนาสุธิชัยฤทธิ์อายุสี่สิบห้าปีผู้ก่อเหตุคนนี้
คุมขังไว้ที่โรงพักนะคะเก้าโมงครึ่ง
ต้องแยกขังเดี่ยวคุณผู้ชมเพราะว่านายยุทธนายังมีอาการคลุ้มคลั่งยังอารวาสโวยวาย
ต้องแยกขังเดี่ยวให้สงบสติอารมณ์
ห้องขังที่อยู่ติดกัน มีผู้ต้องขังคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ ครับ
นำตัวนายยุทธนาเข้าห้องคุมขังเสร็จเนี่ยนะ
คือตำรวจบอกว่าก่อนเข้าห้องคุมขังเนี่ยตรวจแล้วนะคุณผู้ชม
ตรวจค้นตามตัวตามร่างกายว่ามีสิ่งของที่อาจจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ผู้ต้องหาเข็มขัดก็ไม่มีสิ่งของอื่นอะไรก็ไม่มีติดตัว
ก็เลยจับเข้าห้องขังห้องเดียวเลยอยู่คนเดียวไปเลยสงบสติอารมณ์
เข้าไปตอนเก้าโมงครึ่งใช่ไหมคะเข้าไปที่โรงพักครับ
นาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะ
นายยุทธนาฉีกเสื้อยืดค่ะ แล้วนำเสื้อยืดที่ฉีกเนี่ยนะ
ผูกต่อกันเป็นเชือก แล้วผูกคอตัวเองกับช่องลมของห้องขัง
ผูกคอตายนะคะ เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตในห้องขังแบบนี้ค่ะ นี่ฮะ โอ้
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอายการตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เวรโรงพยาบาลนครนายกญาติของนายยุทธนาเอง
ก็มาตรวจสอบด้วยกันเลยค่ะ มาตรวจสอบในห้องขังด้วยกันเลยค่ะ ครับ
นี่นะคะห้องขังสพมนครนายกนะคะนี่คือร่องรอย
เรื่องต้นจากการตรวจสอบไม่มีบาดแผลอย่างอื่นเลยนะคะ
นอกเหนือจากรอยช้ำที่ลำคอซึ่งก็คือร่องรอยที่ผู้เสียชีวิต
เอาเสื้อมาฉีกฉีกแล้วก็ผูกต่อต่อกันผูกคอตายครับ
สภาพห้องควบคุมตัวหรือว่าห้องขังเนี่ยนะคะ
ก็จะมีประตูหนึ่งชั้นเป็นประตูปกตินะคะ
ก็จะมีนี่ค่ะสภาพจะเป็นแบบนี้ อ่า มีโต๊ะสิบเวรควบคุมผู้ต้องขัง
อยู่ตรงนั้นด้วยเห็นไหมคะหน้าห้องแบบนี้ ครับ
เลี้ยวขวาจะเป็นประตูเข้าไปห้องควบคุมตัวผู้ต้องขัง
ฝั่งซ้ายมือมีห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังอยู่สองห้อง
ห้องแรกเป็นห้องของผู้ต้องขังชายคดีอื่นนะคะ
ห้องสุดท้ายก็เป็นห้องของผู้ต้องขังคนนี้
ก็คือนายยุทธนาคนนี้ ส่วนด้านขวามือเป็นห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังอีกสองห้อง
ห้องแรกเป็นผู้หญิงอีกห้องเป็นห้องเปล่าไม่มีคนอยู่ด้านในครับ
นี่ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะกล้องวงจรปิดนะคะ
คือทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราได้รับมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
นายยุทธนาค่ะอ่ายืนเกาะกรงห้องขังอยู่ครับ
ยืนเกาะกรงอยู่นะคะแล้วก็เดินไปที่บริเวณด้านท้ายของห้องขัง
แล้วก็ถอดเสื้อของตัวเองค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จะให้ดูภาพเท่าที่ให้ดูได้นะคะ แล้วมันจะมีมุมที่อาจจะมองไม่เห็น แล้วมุมมันก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมุมอับของกล้องวงจรปิดนะคะก็คือมุมด้านในของห้องขัง
แต่ตอนแรกเนี่ยเกาะอยู่เลยเกาะที่กรงห้องขังอยู่เลยแล้วก็เดินเข้าไปด้านในตรงนั้น
พอเดินเข้าไปปุ๊บก็คือถอดเสื้อตัวเองออกอะค่ะฉีกออกแล้วเอาผูกต่อต่อกันให้มันยาวขึ้น
แล้วก็ผูกคอกับช่องลมของห้องขังนะคะ นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดก็ให้ดูได้ประมาณนี้นะคะ ครับ
จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะ ช่วงเวลาที่นายยุทธนาตัดสินใจลงมือใช้เสื้อผูกคอตายก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
หมดลมหายใจเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีจนในที่สุดนะคะสิบเวรที่ควบคุมผู้ต้องขังเข้าไปพบเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ตามลำดับเวลาแบบนี้นะคะ ทีมข่าวได้คุยกับสิบเวรค่ะ แล้วก็ได้คุยกับสิบเวรที่เดินเข้าไปเจอนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือผู้ต้องขังที่อยู่ห้องตรงกันข้ามกับนายยุทธนาบอกว่าตอนนั้นตำรวจควบคุมตัวนายยุทธนามาคุมขังไว้ที่ห้องช่วงเวลาประมาณสิบโมง อยู่ในห้องหนึ่งชั่วโมง ใครับ อ่า นช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ คนที่อยู่ใน
ห้องตรงกันข้ามกับนายยุทธนาเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียง นายยุทธนาร้องโหวกเวกเสียงดังมาก ก็คิดว่าเอ๊ะนายยุทธนาอาบน้ำแล้วหนาวหรือเปล่า อาบน้ำก่อนก่อนจะเข้าห้องขังอะค่ะแล้วมันหนาวหรือเปล่าหรือมันยังไงโวยวายโหวกเวกเสียงดังแล้วเสียงก็เงียบไป สิบเวรเดินครับ อืม เอาข้าวไปให้ ถึงรู้นะคะ สิบเวรเดินเอาข้าวไปให้นายยุทธนาถึงรู้ว่านายยุทธนาผูกคอตายอะค่ะ ครับ
คิดว่าเขาอาบน้ำน้ำมันเย็น แล้วพอสักพักก็พูดก็สามคนนี่ว่า โอ้อาบน้ำนาน สงสัยจมอ่างน้ำมั้งแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอ่าง แต่พูดเล่น

ไม่รู้อะเพราะมองไม่เห็น

ไม่ก็โอ๊ยก็ยังอีกนานกว่าทางนี้จะมาพอดีลืม
พอดีถามเขาว่าข้าวเขามีไหมเขาเอาข้าวให้สามคนแล้วก็เอามาให้
ทีนี้ก็ไขพอดีเขาหิ้วข้าวมาบอกกำลังจะเข้า

เกือบเที่ยงนะครับประมาณสักสี่สิบเอ็ด

ไปกินข้าวอยู่โรงอาหารข้างหนึ่ง

เขาก็ปกติอะ ที่โวยวายเนี่ย

เลย ไม่ แล้วมารู้ตอนไหนพี่ ว่า ว่าเขาผูกคอตาย มารู้สิบเอ็ดจุดห้าสอง จะเอาข้าวมาให้เขา

ที่อยู่ห้องฝั่งตรงกันข้ามกับนายยุทธนาด้วยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจอัยการ
ฝ่ายปกครองแพทย์ร่วมกันชนะสูตรเสร็จเรียบร้อย
กู้ภัยก็นำร่างของนายยุทธนาขึ้นรถของกู้ภัย
ทำการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ภาควิชานิติเวชวิทยาศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะ
ก็เป็นการชนะสูตรตามขั้นตอนนะฮะ ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับทาง
พลตรีอิทธิพรโพทองผู้บังคับการ

เดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
อย่างละเอียดกันต่อไปว่าจะเป็นความ
กพร่องผิดพลาดอะไรของสิบเวรหรือเปล่าด้วยนะฮะ
แต่ยืนยันว่าตอนที่พานายุทธนามาควบคุมตัวที่ห้องคุมขัง

เข็มขัดก็ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายก็ไม่มีนะครับ

เดี๋ยวดูภาพตรงจุดหน้าห้องสิบเวรที่จะมองเข้าไปด้านใน
แล้วจะเห็นห้องคุมตัวผู้ต้องหาต่างเนี่ย

ห้องของนายยุทธนาเนี่ยจะอยู่ด้านในลึกเข้าไป ค่ะ

ใช่ค่ะก็โต๊ะอยู่ตรงนี้เลยด้านหน้านะคะ
เพียงแต่ว่ามันจะไม่เห็นมุมซ้ายขวาด้านใน

นะฮะก็จะเห็นภาพที่ว่าเดินเข้าไปนะครับ
ส่วนเสื้อนะฮะท่านผู้ชมครับ
เสื้อที่นายยุทธนาใช้ก่อเหตุ

แล้วก็ผูกคอตัวเองเสียชีวิตเนี่ย
ถ้าดูภาพของนายยุทธนา

ตอนที่อยู่ในรถที่ถูกคุมตัวได้เนี่ยนะฮะ
จะเห็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เสื้อตัวเดียวกันนี่นะ
ถ้ามีภาพนายุทธนาตอนที่ถูกคุมตัวในรถนะครับ

ผูกคอตัวเองเสียชีวิตมาเปรียบเทียบเนี่ย
มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน นะฮะ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เนื่องจากเสื้อตัวเนี้ย
พอเขาถูกคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ย

ทั้งเสื้อตัวนอกเสื้อตัวในเนี่ย

ก็นึกว่านายยุทธนาอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องขัง
แล้วรู้สึกว่าหนาวเลยร้องโหกเวกโวยวาย
ก็คงมีการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อก่อน

ที่ญาติญาติเข้ามาเปลี่ยนให้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้คุยกับแม่ของนายยุทธนานะครับ
ซึ่งได้คุยหลังจากที่นายุทธนาก่อเหตุเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ญาติญาติด้วยนะฮะที่ทราบข่าวก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ทำใจไม่ได้กับการก่อเหตุของลูกชาย
และการตัดสินใจผูกคอตายหนีความผิดของลูกชาย
แม่บอกว่าความจริงแม่เนี่ยเพิ่งคุยกับลูกชาย
ก่อนจะถูกส่งตัวเข้าห้องคุมขัง ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่คุยกับเราเนี่ย
แม่ต้องบอกว่า คุยทั้งน้ำตาจริงนะฮะ

ตัวแม่บอกว่าแม่เนี่ยเพิ่งมีความสุข
จากการที่ลูกชายเนี่ยไปบวชนะ ลูกเนี่ยบวชได้เก้าวันนะครับ
นายุทธนาบอกบวชได้เจ็ดวันใช่ไหมแต่แม่บอกบวชได้เก้าวันแล้ว
กลายเป็นว่าต้องมาเสียใจกับการก่อเหตุของลูกและการฆ่าตัวตายของลูกนะครับ
ลูกเนี่ยบอกว่าจะบวชทดแทนบุญคุณนะบวชให้กับแม่
บวชที่วัดสะบกเขียวเมื่อสามสิบมกราคมที่ผ่านมา ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เช้าวันนี้เนี่ยอยู่ในพระเหลืองอยู่ที่วัดเนี่ย
ท่านผู้ชมคุณเขมสอน ลูกชายเนี่ยพระลูกชายเนี่ยแม่บอก
ดันได้ข่าวว่า ภรรยาเนี่ยอดีตภรรยาที่เลิกกันไปแล้วเนี่ย
ขนเสื้อผ้าไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่ห้องเช่าด้วยกัน
ซึ่ง ผู้ชายที่ภรรยาหนีไปอยู่ด้วย ดันเป็นเพื่อนรักของลูกชายด้วย
เคยทำงานที่เดียวกันที่โรงฆ่าสัตว์ที่เกิดเหตุนี่แหละ
ทำให้ลูกชายเนี่ยแค้นมากเหมือนกับว่าโดนหักหลัง
นอกจากภรรยาเนี่ยจะไปมีคนอื่นนะครับที่เป็นอดีตภรรยาก็แล้วแต่แล้วยังทำใจไม่ได้เนี่ย
ไปมีคนอื่น คนคนนั้นดันเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเพื่อนรักด้วยกันอีกที่โรงฆ่าสัตว์นะครับ
ช่วงเช้าวันนี้นะ พอเมื่อคืนนี้ ลูกแบบผ้าเหลืองร้อนแล้วนะ
จะตามหาอดีตภรรยาอะไรให้ได้เนี่ยแม่บอกว่าพอรู้ข่าวแม่ไปหาพระลูกชายเนี่ย
พาพระลูกชายบอกศึกเถอะลูก ไปหาพระอุปชาให้ทำพิธีศึกให้
ทีนี้เนี่ยการบวชเนี่ยโอ้โหบวชเนี่ยต้องดูเลิกบวช
จะศึกเขาต้องดูเลิกศึกนะฮะใช่ค่ะนะต้องแบบเลิกผานาทีต้องเอาให้ดีศึกไปเนี่ย
จะได้แบบโอ้โหดีดีนะครับพระอุปชาที่ท่านจะทำพิธีศึกให้เนี่ย
แม่บอกไม่ไหวแล้วยังไงต้องศึกให้ลูกชายแล้วนะฮะ
พระท่านบอกว่าวันนี้วันอังคารนะโยมมันเป็นวันแรงวันแข็ง ศึกออกไปแล้วเนี่ย
อย่าไปทำอะไรนะ พอศึกเสร็จ ลูกชายก็มากราบเท้าแม่
เหมือนกับมากราบลาแม่บอกนะ แล้วบอกกับแม่ว่า
เมียเนี่ยลบหลู่ผมมาก ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วสุดท้ายก็ไปก่อเหตุไปทำร้ายเมียที่ที่ทำงานก็คือที่โรงฆ่าสัตว์นะฮะ
ตอนที่ตำรวจจับตัวลูกชายได้แล้วก็เอาตัวลูกชายใส่เข้าไปในรถ
เพื่อจะพาไปสถานีตำรวจนะครับแม่บอกว่ายังรีบไปหานะฮะ
รีบไปบอกกับลูกชายบอกว่าใจเย็นนะ คือจะทำอะไรเนี่ยต้องใจเย็นๆ
แล้วก็ยังบอกให้ญาติญาติเนี่ยช่วยกันเอาเชือกเอาเข็มขัดอะไรเนี่ยออกจากลูกชายให้หมด ค่ะ
เพราะกลัวว่าลูกเนี่ยจะไปคิดสั้นจะไปผูกคอตาย
แม่บอกแม่แม่คิดไว้ในใจอยู่แล้วนะครับ
สุดท้ายแม่ก็เห็นว่าเสื้อลูกเนี่ยมันเปื้อนเลือดหมด

ก็ไปซื้อเสื้อนะฮะซื้อเสื้อตัวใหม่มาให้นะฮะ
แล้วกลายเป็นว่าไอ้เสื้อตัวนี้นี่แหละลูกเอาไปผูกคอตายในห้องคุมตัวผู้ต้องหา

ปัญหาอะไรหรอก เมียเขาเล่นชู้
เมียเล่นชู้เมื่อคืนนี้ก็ไปตามเจอมันอยู่ด้วยกัน
มันทำงานอยู่โรงหมู โรงก็ตัดอะ
แล้วมันเป็นเพื่อนกันด้วยกับมันมันเลยแค้นไง

อุ้ยตั้งนานแล้วมั้งเงินทองมันก็ไม่เหลือมันบอก

ใช่ใจเย็นๆลูก ไม่รู้แม่ก็ถามแล้วว่ามันมีกางเกงอะไรไหมกลัวมันแล้วเสื้อเนี่ยให้น้ามันไปซื้อมากลัวมันหนาว
แต่นี่เป็นสิ่งที่แม่ของทางผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยได้บอกเอาไว้นะฮะ
ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคนเจ็บเขาด้วยนะครับต้องรอฟังเขาด้วยว่าความจริงอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติของนายยุทธนาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน บอกว่าตัวนายยุทธนาเองเนี่ย ความจริงแล้วก็มีอาการทางจิตประสาทนะฮะ อืม
มีอาการทางจิตเล็กน้อยแล้วต้องเข้ารับการรักษานะฮะหลังจากบวชทีเนี้ยพอไปบวชเนี่ยไม่ได้กินยาฮะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมคือเขาไม่ได้กินยานะครับปกติต้องกินยารักษาอาการทางจิตประสาทนะครับไม่ได้กินมาสองสามวันแล้วคือญาติก็เอาไปให้นะฮะแต่เขาไม่ยอมกินนะครับคือที่ไม่ยอมกินตอนที่บวชอยู่เนี่ยนายยุทธนาบอกกับญาติบอกว่าหายแล้วหายแล้ว
ไม่ต้องกินยา กระทั่งเช้าวันนี้นะครับ นายยุทธนาเนี่ยก่อนจะไปที่โรงฆ่าสัตว์ ที่อดีตภรรยาทำงานอยู่ไปที่บ้านก่อนนะฮะ ไปถึงเนี่ยไปกราบแม่ไปกราบเท้าแม่กราบเท้าป้า แล้วก็พูดเหมือนกับบอกลาบอกว่าต้องไปจัดการเรื่องราวกับภรรยา รับไม่ได้ที่มีชายอื่นไปเห็นภาพบาดตาบาดใจมาแล้ว ก็เลยเชื่อว่านายยุทธนาเช้า

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแล้ว จะไม่อยู่แล้ว เขามาหาแล้วก็มากอดพี่ต้นแฟนพี่อะ ใช่ที่พี่คนที่ผมยาวๆนั่นแหละค่ะ ค่ะ แล้วก็เข้าแล้วพวกพี่ก็ไม่ให้รถ เขาก็เลยเดินออกไปเลย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่บ้านของนายยุทธนานะครับได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องนะฮะที่ชื่อว่านายนฤพันธ์นะครับ

คือความจริงเนี่ยญาติญาติก็พยายามห้ามปรามนะตอนนายยุทธนาจะออกไปเนี่ยนะครับ นะถึงขั้นล็อกกุญแจมอเตอร์ไซค์ทุกคัน กลัวว่าจะไปก่อเหตุอะไรกับอดีตภรรยานะครับไม่รู้ว่าเอารถคันไหนออกไปก่อเหตุเหมือนกันฮะแอบไปจนได้ ค่ะ
ก็ห้ามแล้วครับห้ามกันหมดแหละก็อยู่นี่
คือห้ามแล้วห้ามใจเย็นคืออะไรอย่างเงี้ยบอกมันก็ไม่พูดคือน้องผมก็ไม่พูดอะไร รถก็ล็อกไว้หมดเนี่ยรถเขาก็อยู่เนี่ยรถอยู่หมดทุกคันครับไม่มีกุญแจเก็บหมด ก็ไม่รู้ไปเอารถทางไหนไปก่อเหตุผมก็ไม่ทราบเหมือนกันตรงนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่หมู่บ้านศิลาทองในตัวเมืองนครนายกค่ะเพราะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าเพื่อนชายคนสนิทของอดีตภรรยาของนายยุทธนาไปเช่าห้องพักอยู่ที่นี่นะคะ
เราขอใช้เป็นนามสมมุติทั้งคู่เลยนะคะเพื่อนชายคนสนิทคนนี้ขอเรียกว่านายสไปร์อดีตภรรยาของนายยุทธนาเราขอเรียกว่านางบีนะคะ ทีมข่าวของเราก็ไป
ปรากฏว่านายสไปร์ย้ายออกไปอยู่ที่ห้องเช่าแห่งใหม่ไปอยู่กับเพื่อนค่ะแต่ก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะจากที่เดิม ทีมข่าวได้เจอนายสไปร์ค่ะคือเจอโดยบังเอิญภูริ อืม เหรอฮะ
บอกเจอโดยบังเอิญ ก็เลยขอคุยด้วย นายสไปร์พร้อมคุยค่ะ พร้อมคุยพร้อมเปิด ใจ จะได้รู้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เออครับ อ๋อดี ฮะจะได้ เออ มันเป็นยังไงกัน ครับ
นายสไปร์บอกว่าผมไม่ได้แย่งนางบีมาจากนายยุทธนาเลยนะ นางบียืนยันว่า เลิกรากับนายยุทธนาเรียบร้อยแล้ว
นายยุทธนาผู้เกาะเหตุก็บอกว่าเลิกแล้วนะคะก็บอกว่าเลิกกันแล้ว
แล้วก็บอกแต่พอเขาไปบวชเป็นพระได้เจ็ดวันหรือว่ามีคนอื่นอะไรอย่างนี้ซึ่งความจริงเขาเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้วใช่ นายสไปร์บอกว่าตัวนางบีบอกว่าก็เลิกกับนายยุทธนาไปแล้วทนไม่ไหวที่นายยุทธนาเนี่ยนะทั้งทุบตีทั้งทะเลาะกันมาตลอด อืม ครับ
นายสไปร์บอกว่าเพิ่งคบหากับนางบีได้แค่สองสามอาทิตย์เองนะคะ แล้วก็มาเช่าห้องอยู่ด้วยกัน เมื่อวานหลังจากมีปัญหาก็พยายามเคลียร์ให้จบ ครับ
แต่นายยุทธนามีท่าทีจะทำร้ายฝ่ายหญิงอยู่ตลอดจนบุกไปทำร้ายเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
นายสปายก็เลยบอกว่าหลังจากนี้จะไปเยี่ยมนางบีเพื่อไปให้กำลังใจนะคะ และยืนยันว่าจะยังคงคบหากันในฐานะแฟนต่อไปค่ะ ครับ
ก็เลยเขาไม่มีใหม่เขาก็เลยมาหาผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลิกกับแฟนแล้วเลิกกันตั้งนานแล้ว แล้วพอมาก็คบกัน ก็ไม่ถึงเดือนครับ

ไปแจ้งความเอา อืมแล้วเขาก็กลับมาหาเรา
ครับไอ้ห้องเช่านั้นผมเป็นคนผู้เช่า
ว่าล็อกประตูนะเขามาแล้วอะไรอย่างนี้ อืม เขาทำลายพี่ไหม ไม่ครับเขา มาคุยกับแฟน

ที่นายยุทธนาบอกเอาไว้ตอนที่ถูกคุมตัวว่า
อดีตภรรยาเขาเนี่ยไปคบกับผู้ชายคนอื่นเนี่ย

ผู้ชายคนนี้ยืนยันกับเราว่าเขาเลิกของเขาแล้วเหมือนกัน
ฝั่งของผู้หญิงเขาก็บอกว่าเลิกกับนายยุทธนามาแล้ว
เขาก็เลยมาคบกัน ใช่ค่ะนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับวัยรุ่น
ที่อยู่แถวห้องเช่าตรงนี้ด้วยนะคะ
วัยรุ่นแถวนี้ก็บอกว่านายสปร้ายเนี่ยย้ายออกจากห้องเช่าตั้งแต่เมื่อคืน
หลังจากที่นายยุทธนาไปตามหาภรรยาที่ห้องเช่า
แล้วเกิดปัญหากันเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนั้นนายยุทธนายังเป็นพระอยู่เลยนะคะ
มาทั้งจีวอนเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
พระยุทธนาตอนกลางคืนตอนนั้นยังเป็นพระอยู่นะ
ยืมรถเก๋งของท่านเจ้าอาวาสวัดสะบกเขียวมาตามหาภรรยานะคะ ครับ
มาสอบถามชาวบ้านว่ารู้จักไหมรู้จักคนนี้ไหมรู้จักสองคนนี้ไหม

แล้วไปนั่งเฝ้าไปนั่งรอที่สนามฟุตบอลอยู่ตรงกันข้ามกับห้องเช่า
ไปนั่งเฝ้านั่งรอตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะครับจนถึงทุ่มหนึ่งโอ้โห
นายสปร้ายขับรถกลับจากการทำงานมาที่ห้องเช่า
ทีนี้แหละพระยุทธนาก็รีบวิ่งข้ามสนามฟุตบอล
ปรีไปหานายสปร้ายแล้วทะเลาะกันเลยครับทะเลาะกันอย่างรุนแรงอยู่ที่หน้าห้องเช่าค่ะ
นี่นะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่แถวแถวห้องเช่าตรงนี้นะ
เขาก็บอกว่าผมเนี่ยเข้าไปช่วยนะนี่ฮะผมเข้าไปช่วยผมเข้าไปห้าม ครับ
แล้วก็ญาติของพระยุทธนาก็มาช่วยก็คือตามตัวพระกลับออกไปอะค่ะ อ่า
แฟนเขาก็เลิกงานมาแล้วผู้หญิงก็นอนอยู่ในห้อง ครับผม
แล้วเขาก็เดินเดินออกมาหาพวกผมเขาบอกว่ามีเรื่องมีอะไรพวกผมก็นั่งเล่น
ใครที่ใครที่เดินออกมาหาเราแฟน
เขาครับแฟนคนใหม่ครับแฟนคนใหม่วิ่งเข้าไปเคาะห้อง
ไปดึงประตูกรหลุดแล้ว ครับผมพระวิ่งตามผู้หญิงออกมา เกือบจะดึงแขนผู้หญิง ใช่ครับ โอ้กรหลุดเลยเหรอ เขาจะดึงแขนผู้หญิง
ร้องครับเขาก็ร้องแล้วก็วิ่งมาหาแฟนเขาที่ว่ายืนคุยกับผมอยู่ครับ
พระเขาก็พูดแบบไม่ดีเยอะนะครับ

พอพระกลับไปแล้วเขาก็ย้ายออกไปกันแล้ว

เจ้าของห้องเขาให้ย้ายออกไปเขากลัวแบบมีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้ครับ
เจ้าของห้องเช่าเลยบอกว่าย้ายออกไปเถอะ

เพราะว่าทะเลาะกันแรงเลยค่ะที่หน้าห้องเช่าเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็เลยขอร้องให้นายสปร้ายกับนางบีเนี่ยย้ายออกไปกลัวจะมีปัญหา
ก็ช่วยเขาเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปอยู่ห้องเพื่อนกัน
โอ้โห นี่เหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะ
ค่ะ ก่อนจะถึงเช้าวันนี้ที่โรงฆ่าสัตว์
ใช่ค่ะนะครับอ่าถามว่าเอาแล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะพอจากห้องเช่าตรงนี้
ญาติญาติเขามาดึงกลับไปเนี่ยอดีตพระยุทธนาตอนนั้นที่ยังเป็นพระเนี่ยนะครับ

เราไปวัดสะบกเขียวนะครับ
วัดสะบกเขียวอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายกนี่ฮะ
นายุทธนาเคยบวชอยู่นะครับ
บวชเป็นพระตั้งแต่สามสิบมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ได้ไปถามท่านเจ้าวาดแล้วก็พระลูกวัดนะครับ
ซึ่งพระที่วัดท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะท่านบอกว่าตั้งแต่นายุทธนามาบวชเนี่ย
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ดูปกติดีทำกิจของสงฆ์ไม่เคยขาดนะครับ
แต่มีปัญหาอะไร มากมายมากกว่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของนอกวัดเนี่ย
ทางวัดก็ไม่รู้หรอกนะเพราะว่าที่วัดเนี่ย พระอยู่กุฏิอยู่กุฏิกันรูปละห้อง
ซึ่งพระยุทธนาก็ไม่เคยเล่าปัญหาส่วนตัวอะไรให้ใครฟัง
นี่นะฮะกุฏิของอดีตพระยุทธนานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ทางวัดหลวงพ่อท่านก็พาเราไปดูนะฮะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับพระยุทธนาเนี่ย ได้ออกไปจากวัด
พระที่วัดก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน นะฮะอ่าคือบางรายงานข่าวตามข่าวบอกว่า ค่ะ
รถท่านเจ้าอาวาสบ้างบางรายงานข่าวก็บอกว่าแอบเอารถท่านเจ้าอาวาสไป
เอาเป็นว่าทางวัดเนี่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีหายไปไหน
อยู่ดีดีก็หายไป กลับมาคือตอนเช้าฮะ
ตอนเช้าเนี่ยร้องห่มร้องไห้ทั้งพระเหลืองกลับมาที่วัด
โดยแม่เนี่ยพามาโยมแม่พามาแล้วก็มาหาท่านเจ้าวาดมาหาพระอุปชา
บอกว่าช่วยศึกให้หน่อยเถอะ คือถ้าตัดภาพย้อนไปก็คือไปก่อเหตุเอาไว้ที่ห้องเช่าใช่ไหม
ค่ะไปทะเลาะกับนายสปายอยู่หน้าห้องเช่า
แล้วญาติเขารู้ข่าวเขาก็มาดึงกลับไปก็ไม่รู้คงพาไปสงบสติอารมณ์ที่ไหน
เช้าแม่พากลับมาวัด บอกหลวงพ่อ ศึกพระลูกชายให้หน่อยเถอะอยู่ไม่ไหวแล้วในผ้าเหลืองเนี่ย
พระอุปชาท่านยังเตือนบอกวันอังคารวันนี้วันแรงนะโยม ถ้าจะสึกวันนี้อย่าออกไปทำอะไรไม่ดีนะ ค่ะ
สุดท้ายมีเรื่องจริงนะครับ พระใบดีกาบุญยังนะครับท่านเป็นพระลูกวัดสบกเขียวนะครับ
ท่านบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะฮะพระยุทธนาก็บ่นอยู่แล้วบ่นบอกว่าอยากศึกนะ
ก็ยังบอกว่าเออก็รอให้ครบเก้าวันก่อนที่ตั้งใจว่าจะบวชให้กับโยแม่ นะให้ครบก่อนนะครับ ค่ะ
เพราะว่าผู้ตายก่อนที่จะมาบวชก็บอกว่าจะบวชแก้บนแต่พระยุทธนายังไงก็ไม่ยอมนะฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยหกนาฬิกาสิบห้านาที พระใบดีกาบุญยังท่านก็เลยทำการลาสิกขาให้กับพระยุทธนา
พอศึกไปก็ออกไปเลยไม่ได้ไปเก็บข้าวเก็บของที่กุฏิเลยเนี่ยฮะ
ข้าวของยังอยู่นะครับของใช้ส่วนตัวจีวงจีวอนยังอยู่หมดเลย
คือศึกเสร็จปุ๊บไปเลย ค่ะ นะพวกยารักษาโรคบาดจีวรอยู่ที่เดิมหมด
ที่วัดเนี่ยมารู้ข่าวอีกทีก็คือเอ้าไปก่อเหตุทำร้ายอดีตภรรยาที่โรงฆ่าสัตว์
แล้วไปผูกคอตายในห้องขังที่โรงพัก ค่ะ
บนอยากศึกนี่มันจะเป็นช่วงก่อนวันศึกหนึ่งวัน
ก็ไม่ได้พูดอะไรก็บอกว่าอยากศึกร้องไห้ร้องห่มมาอย่างเงี้ย
มาบวชแก้บน ให้เก้าวัน ว่าจะบวชแก้บนเก้าวันก็จะสึกนะ
อันนี้ก็สื่อก่อนกำหนด ก็เลยเป็น
อย่าเพิ่งศึกนะอยู่ไปก่อนพระไม่เคยมีช่วยเหลือวัดไปก่อน
คือต้องไปก่อนพระน้อยพัฒนาวัด
ผู้บาดเจ็บนะคะไปคุยกับคุณแม่มาค่ะ
บำบัดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งบำบัดแล้วบำบัดอีก
ล่าสุดก็เพิ่งไปบำบัดมา
บำบัดเสร็จมาบวชก่อนบวชหนึ่งวัน
แม่ก็ขนข้าวขนของไปอยู่ที่อื่นแม่ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ลูกสาวแม่เป็นฝ่ายถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด ก่อนบวชนะคะ
ยังทุบตีลูกสาวแม่อยู่เลย ก่อนบวชยังไม่เว้นยังทำร้ายลูกสาวแม่อยู่เลย ครับ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วย เมื่อวานนี้นะคะ
ก่อนที่ผู้ตายจะไปหาลูกสาวแม่เนี่ยมาบ้านแม่ด้วยแม่บอก
มาขู่แม่ขู่ว่าจะฆ่าล้างโคตรถ้าไม่ได้เจอกับลูกสาวแม่
แม่บอกลูกสาวแม่ไม่อยู่ ผู้ตายบอกแม่ว่า ก็หนีให้ครบเจ็ดวันก็แล้วกัน
โอ้โห แม่บอกแบบนี้ค่ะแล้วแม่ก็ยืนยันนะคะว่าลูกสาวแม่ไม่ได้มีชู้นะคะ
ลูกสาวแม่มีแฟนใหม่ก็เพราะว่าก็เลิกกับผู้ตายไปแล้วอะค่ะ
จะฆ่าแม่มันบอกว่าถ้าฆ่าเบนไม่ได้ก็จะมาฆ่านี่แทน พูดยังไม่ถึงสิบนาทีมั้งเขาก็มาจอดรถตรงนี้บอกแม่รู้ไหมว่าเบนไปอยู่ที่ไหนบอกไม่รู้ ปีใหม่มาไหมบอกมามากินกับพี่ๆน้องๆอะมาแล้วก็กลับเล่ ไหนขู่ฆ่าแม่เลยเหรอ ก็บอกใครบอกแม่ ก็บอกรู้สิ แม่ต้องรู้เบนอยู่ไหน

จะฆ่าฆ่าเลยฆ่าได้เลยแม่ไม่หนีด้วย

ทุกวันตีเช้าตีเย็นใครมันจะทนไหว
แผลมันจะหายเอาอีกแล้วแผลมันจะหายเอาอีกแล้ว

พูดตรงหยาบอย่างเงี้แหละบอกว่ามัน
มันปล่อยมันไปเราหาเอาใหม่
ส่วนน้องสาวคนเจ็บก็บอกว่าตอนนี้พี่สาวอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะ

น้องสาวคนเจ็บก็ยืนยันย้ำอีกเสียงนึงว่า
พี่สาวเลิกกับผู้ตายมาสักพักนึงแล้ว

โอ้โหแล้วน้องสาวคนเจ็บบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
ตัวผู้ตายเนี่ยทำร้ายร่างกายพี่สาวจนปากแตก
ต้องเย็บยังไม่ได้ตัดไหมเลยนะคะ

ไม่ค่ะพี่สาวไม่มีเรื่องชู้สาวไม่ไม่ได้มีใครเหมือนที่เป็นข่าวที่ที่เขาไม่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเขาทน

ปากพี่หนูยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดไหมเลยปากแตก

แล้วที่บอกว่าเขาไปจับได้ว่าอยู่กับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันที่โรงฆ่าสัตว

นี่นะคะเขาเช่าบ้านอยู่กับลูกเขา
แล้วก็ตามให้ครบทั้งสองฝั่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช่ค่ะก็รอให้ฝ่ายหญิงอาการดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้อาการยังหนักอยู่เลยนะคะหลังจากโดนทำร้ายเมื่อเช้านี้